ไปกันที่อีกที่หนึ่งที่จังหวัดอ่างทองคุณผู้ชมครับที่นั่นก็ชาวบ้านแห่กันไปเยอะ

เจ้าแม่ตะเคียนที่นี่นะครับชื่อเสียงเรื่องลือแล้วก็มีอายุเนี่ยเขาว่ากันว่าเจ็ดร้อยปีเลยทีเดียวครับ

ไปกันที่เลยนี่ครับสวนป่าบ้านเสาห้าตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญ จังหวัดอ่างทองครับ
สถานที่อย่างนี้เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าพบต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ก็มีชื่อว่าแม่แก้วเรือนทองครับ

มีอายุกว่าเจ็ดร้อยปี

มีชาวบ้านแห่กันมากราบไหว้ขอเลขเด็ดจาก แม่แก้วเรือนทองไม่ขาดสาย

มีคนมาขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่
แล้วกลับไปเสี่ยงดวง
สุดท้ายถูกมาหลายงวดติดแล้ว
ถามคนนี้ครับนางสำเนาสำรานสุขชาวบ้านในอำเภอวิเศษชายชาญ
เล่าว่ามีชาวบ้านเนี่ยพบต้นตะเคียนขนาดสองคน
บยาวประมาณ สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร
อยู่ที่กลางบ่อทรายแห่งหนึ่งในอำเภอวิเศษชายชาญ
จึงได้ร่วมกันไปอันเชิญขึ้นมา
เอามาไว้ที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้า
และตั้งชื่อตะเคียนนี้ว่า

หลังจากที่พบตะเคียนต้นนี้ก็มีคนเดินทางมาขอเลข
อย่างที่บอกไปได้โชคได้รับติดต่อกันไป
แต่ก็ต้องฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แต่ว่าพอเรื่องนี้มันดังถึงหูชาวบ้าน
ระแวกใกล้เคียงเขาก็มากันเยอะแล้วครับ

แล้วคนที่เขาล่ำลือกันว่าถูกรางวัลจากการมาขอเลขเด็ดที่นี่
เขาก็มาสร้างนี่เลยสร้างห้องกระจกติดแอร์ให้

ให้กับเจ้าแม่ตะเคียนแม่แก้วเรือนทองกลัวจะร้อน

ก็ถือว่าสะดวกสบายสำหรับใครที่อยากจะไปกราบไหว้นะครับ
แต่เห็นไหมเมื่อสักครู่อาจจะแค่แวบ

คาใจ มันคาใจ มันขยึกขยือมันออกจะมาเป็นอะไรได้บ้างตีกันไปตีกันมา ขันน้ำมนต์
โอ้โหคุณผู้ชมดูให้ดีเบิง

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ต้องบอกอีกแหละ
ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ดูเอาไว้เผื่อใครที่อยากจะดูแล้วดูไม่ทัน
ค่ะเป็นการฝึกสมองประลองปัญญาประเทืองสายตาดูเอ๊ะมันยังไง
อันนี้เหมือนเราดูแบบภาพสามมิติตอนเด็กไหม
แบบนั้น เบลอเบลอ เป็น abstract นิดนึงต้องทำความเข้าใจว่ามันคืออะไร
อะไรก็ว่ากันไปตามนั้นแต่เราไม่เห็น

น้ำ น้ำตาเทียน เฮ้ย น้ำตาเทียน อะไรเฮ้ยอะไร เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเนี่ยโยกไปโยกมาพอแล้ว
คุณลองบิดมุมดูดิเออคุณลองดูไม่พูดแล้ว

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมย้ำเตือนกันแบบนี้